อันนี้ก็ฝีมือเหมือนกันจะบอกเลยว่าเป็นการรีวิวแบบมิติใหม่
ของน้องนาตาชาลูกสาวของพ่อฟลุ๊กเกิกพล

งานนี้เตือนคุณผู้ชมก่อนนะว่ามันเป็นการรีวิวที่มีกลิ่น

เจ๊าะแจ๊ะริมจอ สองขวบเท่านั้นเองค่ะ
นางฟ้าตัวน้อยของพ่อฟลุกและแม่ลีก็น้องนาตาชาคนสวย
พุ่งความหาออร่าซุปตาตลอดตลอดเห็นเล็กพริกขี้หนู

ไม่ธรรมดาทั้งเต้นเอ่ย
สุดๆ คงเป็นการรีวิวรีใจที่มาพร้อมกลิ่นจดอะ
คุณพ่อเนี่ยกลั้นขำไม่ไหวจะ

ถุงอะไรคะอันเนี้ย เขาเรียกว่าถุงอะไรนะ ถุงยางชีพเหรอ? ยังชีพ

โอ้ยนี่คือการเรอวิว เอ้ย

น่ารักแบบมีกลิ่นอายความหา

พอจะตกหัวใจพี่ป้านาอาได้ไหมคะ
สวยด้วยหาด้วยเอาอยู่จริง

เจาะ